การเข้าช่อเครือดอกไม้ไหวคือขั้นตอนของการนำกลีบดอกและเกษร
ที่เตรียมไว้ก่อนแล้วมาประกอบเข้าด้วยกันกับส่วนของเครือดอก
ซึ่งการเข้าช่อเครือดอกไม้ไหวนี้เป็นทักษะที่ช่างต้องใช้ความชำนาญและความพิถีพิถัน
เพราะช่างจะต้องดึงส่วนปลายของลวดสปริงออกมาไว้สำหรับการยึดติดและเสียบกลีบดอก
รวมทั้งเกษรที่เจาะรูไว้ตรงกลางติดเข้ากับส่วนของลวดสปริง
เพื่อประกอบกันเป็นช่อเครือดอกไม้ไหว
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย